ความสวยความงามนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
นิยามความสวยของโลกเรามันก็เปลี่ยนไป

บางคนบอกสายเกาหลีก็กำลังมาเหมือนกัน

หน้าเงาสาวเกาหลีกันบ้างดีกว่า
เริ่มกันที่คนแรกนี่พี่แจ๊คพูดเลยพูดภาษาเกาหลีกับน้องเลย
สาวไทยหน้าสวยเป๊ะน้องกรีนอัศดาพรค่ะไม่ใช่สาวเกาหลีนะคะ
แต่ด้วยความที่ใบหน้าเธอเป๊ะอยู่แล้ว
พอมาตบแต่งสักนิดสักหน่อยก็เพิ่มความสวยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะคะ
คราวนี้ก็มาแบบลุคใสพี่แจ๊คเคยได้ยินไหม
ดูแล้วมันละมุนเบาเผยผิวฉ่ำโกโกดูสุขภาพดีคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้ว่าสไตล์เกาหลีแล้วนะมาเกาหลีตัวแม่เลยดีกว่า
ไม่แพ้ใครค่ะลูกสายเกาหลีต้องยกให้น้องนิวเคลียร์หันศา
คนนี้คุณดูสิใบหน้าเขาเล็กนิดเดียวเองนะคะ
แล้วก็บวกกับตาหมวยเฉียวของเขานะ

ดวงหน้าวิ้งวิ้งปากฉ่ำนะ

แจ๊คเบาเผยผิวออร่าอะไรแบบนี้
ดูแล้วหลายคนบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าเป็นดาราไทย

ปิดท้ายกันที่สาวสวยคนนี้ค่ะ
ภรรยาของพี่ปั๊บโปเตโต้นะคะ

คนนี้บอกเลยความสวยใสเกินร้อยอยู่แล้ว
ขนาดหน้าสดเนี่ยน้องชอบลงบ่อยนะ
ก็คือสวยแล้วไม่ต้องแต่งก็สวยดูดีนะ
พอเติมแต่งเบาก็เพิ่มความปังขึ้นมาอีกนะคะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยลุคนี้มันก็แบบ
ตาชอยู่แบบสไตล์นักร้องเกาหลี

ทำตาเข้มอะไรนิดนึง

เห็นงานผิวเน้นปากที่แบบฉ่ำวาว
แค่นี้แหละก็เป็นสไตล์สาวเกาหลีได้แล้วนะคะ
ส่วนตัวนะคะพี่แจ๊กกะลินเคยแต่งเป็นสาวเกาหลีนะ

แม่บ้านบอกคุณแจ๊กกะลินไม่สบายหรือเปล่าคะ
อาจจะเบาไปนิดนึง เออคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องความสวย